มาดูเรื่องนี้กันต่อค่ะแต่แต่เรื่องนี้นี่แบบโอ้โหก็ต้องบอกว่า
ผ่านจุดนี้ไปแล้วเนี่ยก็คือเอาอย่างนี้ละกัน
ถามทุกคนดูนะคะถามคุณผู้ชมด้วย ครับ
เราจากบ้านไปสามคืน กลับมาที่บ้าน อ่า
จะรู้สึกยังไงคะถ้าเห็นว่าเขากำลังจัดงานศพอยู่
แล้วเจ้าของงานศพเนี่ยรูปที่ตั้งอยู่เป็นรูปเรา
มันจะสตันสิครับ ตกใจสิฮะ ค่ะคือมันก็มีทั้งเรื่องเสียใจ
และเรื่องดีใจปนอยู่นะมันเป็นงานศพ
มันเป็นงานสูญเสียเออแต่ว่าเรายังอยู่
แต่คนที่อยู่ในงานเนี่ยตกอกตกใจไปตามตามกันนะคะ
เรื่องนี้ค่ะก็มีการโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะคะ
โดยนายสำรวยยอดฟ้าอินนะคะบอกว่าคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
มันเกิดอุบัติเหตุนะคะรถชนคนเสียชีวิตที่ถนนสายแคนดงสตึก
นะคะแล้วสภาพศพเนี่ยร่างศีรษะเละจนคือดูไม่ออกแล้วว่าเป็นใครนะ
คุณนัทพงศ์แล้วก็มีญาติของนายสงัดสายวันเนี่ยค่ะ
เจ้าของรูปนี้จริงด้วยเออคือมีญาติของนายสงัดเนี่ยเขาออกไปดู
แล้วเห็นนายสงัดคือหายไปสามวันแล้วก็ไม่รู้ไปไหน
ก็เข้าใจว่าเป็นศพของนายสงัด
อะก็ทำประกอบพิธีทางศาสนานะคะเอาไปบำเพ็ญกุศล
ปรากฏว่าช่วงสายวันรุ่งขึ้นก็คือเมื่อวานนี้เนี่ย
สงัดขี่รถกลับมาที่บ้านบอกว่าไปนอนบ้านเพื่อนมาสามคืน
จะไปช่วยเขากรีดยางเอาล่ะสิคนก็ตกอกตกใจ
คือตกใจด้วยดีใจด้วยนะเอาไม่ได้อยู่ในโรงเหรอ
วรพรครับอันนี้ข่าวหรือว่าซิตคอมฮะ

จัดงานศพอยู่แล้วคนตายขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
แล้วเดินมาทำอะไรกันอ้าวนั่นมันรูปเรานี่
คือคนที่เดินมาก็ตกใจคนอยู่ในงานเนี่ยดิฉันว่าก็ยิ่งตกใจนะคะ
เขาก็ยังพูดติดตลกเลยว่าตายแล้วเหรอนี่เราตายแล้วเหรอนะคะ
แต่จริงแล้วคนที่เสียชีวิตจริงที่อยู่ในโรงนี้
ก็คือนายวุฒิชัยภูลวงไปอายุสามสิบห้าปี
เป็นคนในหมู่บ้านใกล้นี่แหละค่ะ
ซึ่งญาติก็มาขอรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านแล้วนะคะ
อันนี้คือผู้เสียชีวิตตัวจริงนะคะ
วันนี้ญาติญาติแล้วก็ชาวบ้านของนายสงัด
ก็เลยต้องทำอีกพิธีหนึ่งทำพิธีใหม่ค่ะ
ทำบุญบ้านผูกข้อไม้ข้อมือสะดอกเคราะห์ต่ออายุให้กับนายสงัด
ประเพณีความเชื่อเพราะเมื่อวานนี้สวดไปแล้ว
เมื่อวานตายแล้ววันนี้ ต่ออายุมันต้องไปมันต้องไปทางนั้นแหละครับนะคะ อ่า ค่ะ
คือเป็นข่าวดีของครอบครัวนี้แต่ว่าเป็นความสูญเสียของอีกครอบครัวหนึ่งนะคะ
นายสงัดเองก็เชื่อว่าอาจจะเป็นตัวทายตัวแทน
ก็ตั้งใจนะคะว่าจะบวชให้กับนายวุฒิชัยผู้ที่เสียชีวิตตัวจริงค่ะ

ศพใช่ไหมคะเรื่องนี้ค่ะนายไพรัตน์สายวันซึ่งเป็นคุณพ่อของนายสงัดที่ไปรับศพผิดตัวมาเนี่ยค่ะก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินชาปนกิจศพที่เบิกมาจากหมู่บ้าน เจ็ดหมื่น บาท ไป คืนอะเขาเป็น กองทุนในหมู่บ้าน เป็นกองทุนในหมู่บ้านนะก็จะเอาไปคืนกลุ่มชาปนกิจเพราะว่าอะก็มันมันก็ไม่ใช่อะใช่ไหมคะท่านก็บอกว่าจะเอาไปคืนอ๋ออัน นี้อันนี้มันเป็นแบบแบบกองทุนฌาปนกิจอะอ่า ใช่ฮะ ครับ
แล้วก็หวังว่าหลังจากนี้ครอบครัวก็คงจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะ ชาวธนกิจนี่ ต่อรอยบอกว่าให้เอา ให้เขาคืน คืนเขาไปแล้ว